ไปดูอีกหนึ่งเหตุนะคะเมื่อวานนี้ท่อส่งน้ำขนาดใหญ่ระเบิดอยู่ริมถนนมอเตอร์เวย์
คุณนึกภาพคุณขับรถอยู่ดีแล้วท่อมันพุ่งขึ้นมาน้ำมันสูงขึ้นมายี่สิบเมตร
คือนึกว่าเมืองนอกแต่ว่ามันเกิดขึ้นที่บ้านเรา
ใช่แล้วก็มีผู้ประสบเหตุด้วยนะคะรถนี่หงายท้องล้อชี้ฟ้าเลย
แต่ว่าก็เคราะห์ดีไม่เป็นอะไรไปดูคลิปเหตุการณ์กัน

ครับ แม่งนั่นก็น้ำพุอะ
คุณผู้ชมนี่คลิปจากกล้องหน้า รถนะ เหมือนเรานั่งอยู่ในรถคันนี้ใช่ผมว่าผมว่า
ใครผ่านไปผ่านมานึกว่าการจัดแสดงน้ำผู้
คือน้ำผู้ทำไมมันพุ่งขนาดนี้โชว์อะไรอยู่หรือเปล่า
จริงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะก็คือท่อส่งน้ำขนาดใหญ่ระเบิด
อยู่ริมถนนมอเตอร์เวย์หลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบบวกสามร้อย เขตอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เห็นจากภาพเนี่ยคุณผู้ชมคาดการณ์ว่าน้ำพุ่งสูงกว่า ยี่สิบ เมตร
ทำเอาคนใช้รถใช้ถนนแถบนั้นตกอกตกใจหักหลบกันจ้าละวันเลยนะคะ
โดยท่อน้ำนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้ล่ะค่ะ
ทำให้น้ำเนี่ยพุ่งขึ้นมา
แล้วก็ทำให้คนที่ขับขี่บนท้องถนนนั้นได้รับผลกระทบไปด้วย
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาปิดวาวน้ำน้ำก็หยุดพุ่งออกมาประมาณสักเก้าโมงเช้านะคะ
พลิกหงายท้องอยู่ข้างทางสภาพพังเสียหายเนี่ยนะคะ
โดยมีนางสาวสุปรานีแซ่ลีอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นคนขับ
โชคดีที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นเธอบอกว่าขณะที่ขับรถผ่านจุดเกิดเหตุ
จู่ท่อก็ระเบิดน้ำก็พุ่งขึ้นมาตัวเธอมองไม่เห็นทาง
จากนั้นรถก็เสียหลักตกข้างทางแบบนี้อยากรู้สาเหตุค่ะคุณผู้ชม
จังหวัดฉะเชิงเศร้าเพื่อที่จะส่งน้ำไปเก็บที่อ่างเก็บน้ำบางพระ
เจ้าหน้าที่บอกยังไม่สามารถซ่อมแซมได้นะ
เพราะว่าต้องใช้เครื่องจักรหนักเข้ามาซ่อมก่อน
แล้วก็ต้องสำรวจความเสียหายบริเวณนี้
ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากท่อส่งน้ำชำรุด
พอชำรุดแล้วแรงดันน้ำมันสูง
มันก็เลยดันฝาระเบิดขึ้นมาแบบนี้
แต่ก็โชคดีอย่างนะผู้หญิงคนที่อยู่ในรถ

คือเธอบอกว่าที่ไม่เป็นอะไรเพราะว่าเห็นแต่ข้างหน้าแล้วไง

ถ้าสมมุติเกิดขับเร็วกว่านี้หรือว่าไม่มีสติ

แล้วก็รถเธอตอนนี้ก็ต้องไปตีราคาเรื่องค่าซ่อมที่ศูนย์อยู่
ถ้าเกิดว่าซ่อมไม่ได้ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นเงินแทน
อันนี้ที่เธอบอก ก็ประกัน ก็ใครรับผิดชอบ อ๋อนึกว่าหน่วยงาน
ที่ทำน้ำระเบิดออกมาเนี่ยนะฮะ